แรกของเราในวันนี้ไม่พูดถึงคงไม่ได้
สำหรับหนุ่มปั้นจันปรมะจู่

ลุกขึ้นมาโพสต์ไอจีพร้อมภาพขาวดำ
แล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่า

แต่ว่าข่าวนั้นเนี่ยมันยังไม่ปั๊วพอ

ตอนนี้สเตตัสหนุ่มปั้นจันโสดแล้วนะจ๊ะ

ที่ซุ่มคบกันก่อนหน้านี้นะคะ

นางเอกสาวขาวโบ๊ะที่สาเอ้างานนี้โสดสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่รู้ปั้นจันจะเดินทางลุยจีบสาวธิสาสร้างตำนานรักข้ามช่องอีกคู่หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ขอเอาใจช่วยด้วยแล้วกัน
คือก่อนหน้านี้ ปั้นจันเองเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ ลงในไอจีหยอดสาวที่สาไป
ซึ่งพอไปถามที่สาที่สาก็บอกว่าก็ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะตอนนี้ที่สาเขาก็โสดอยู่
แล้วก็มีกระแสข่าวว่ากันนพัฒน์เนี่ยหวานใจของธิสาแอบหงแอบหึงหรือเปล่า
พอเราไปถามกันเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หึงครับแต่แค่บอกว่าเป็นเพื่อนกันก็เป็นห่วงเป็นใย
ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบแค่นั้นเองไม่ได้ว่ามีแบบว่าหึงหวงกักเกิ๊ก
ไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นปั้นจันตอนนี้ทางสะดวกแล้ว